คือเดี๋ยวนี้นะฮะบางวันที่แบบห้างแบบว่าวันหยุดอะไรอย่างนี้นะ
เข้าไปจอดนี่แทบอยากจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยด้วยเลย

แต่บางทีพอเห็นที่จอดแล้วนะครับ

แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ดูดิ น่าเกลียดไหม อืมน่าเกลียดมาก

เคยโดนป่ะครับ นี่ เห็นไหม เข้าห้างแทบจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาวนาให้มีที่จอดอยู่แล้ว เคยนะ เคยนะ เคย เคยค่ะค่ะ
ภาวนาทุกทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาหมด ทุกอย่าง
เห็นช่องอยู่แล้วว่าเดี๋ยวฉันจะได้จอด ไอ้หมอนี่แซงครับคุณผู้ชมฮะ คือ ค่ะ โอ้ฝัน สลายเลย
ไอ้หมอนี่มันเห็นข้างหน้านู้นออกไง แต่รถกระบะเขารอจะเข้าช่องด้านตรงนี้อยู่ใกล้ๆเนี่ย ค่ะ เออ
ไอ้หมอนั่นแซงไปแล้วคิวของคนนี้เขาก็เลยไม่ได้ ไปไง มันไม่เข้าคิวไงครับคุณผู้ชมฮะ ดูดิ น่าเกลียดไหม ค่ะ
ทำไมมักง่ายจังอะ นี่แหละครับหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
หลายคนก็แชร์ประสบการณ์บอกว่าเคยเจอเหมือนกันเจอประจำไอ้มารยาทในลานจอดรถเนี่ยนะฮะ
คือของแบบนี้มันสอนกันไม่ได้ครับ มันอยู่ที่สำนึก จริง
แต่บางคนเขาก็คอมเมนต์แบบติดตลกอะนะ
บอกคนมาก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะสมหวังเสมอไป
แต่ไม่ได้เนี่ยมันไม่มีมารยาท
บางทีก็นู่นให้คนที่นั่งข้างวิ่งไปจองก่อน

แต่มันเป็นเรื่องของมารยาททางสังคมนะคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าที่บ้านไม่เคร่งมารยาทนะ